เรื่องโชคเรื่องชะตาจะว่ากันในนี้
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะเออนะคะตั้งแต่ต้นปีมาก็มีหมอดูเนี่ยนะ

ล่าสุดค่ะกับหมอดูศูนย์องศาพยากรค่ะ

แถมยังทักว่าเศรษฐกิจไทยจะฝืดเคือง
ยาวไปจนถึงเดือนเมษาปีหน้าเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องราวในวงการบันเทิงนะคะช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
จะมีข่าววิวาสายฟ้าแลบแบบงงด้วย
หมอว่าอย่างนั้นนะคะรวมถึงอาจจะมีข่าวช็อกดาราจากไปอย่างไม่คาดฝันด้วยค่ะ
ข่าวดีก็คืออะไรที่แบบจะเกิดการแต่งงานสายฟ้าแลบจากที่เราไม่เลยรู้ว่าเขามีความรักซุกซ่อนอยู่
ก็จะโผล่ขึ้นมาหรือมีการจักไปแบบปุบปับทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
ถือว่าเป็นข่าวที่มันมาในช่วงกระแสกบกันพอดีเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นดวงรวมภายในปีนี้แล้วกัน

แล้วก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะคะ